เรื่องของพระยอดพระยอดที่หายตัวไป
แล้วก็บอกว่ามีวิญญาณมาแฝงร่างแม่
บอกว่าเจ้าอาวาสที่วัดเนี่ยเป็นคนมัดมือเอาฝังดิน
ความคืบหน้าคืออะไรที่จะเล่าข่าววันนี้
คือลงพื้นที่ไปดูแล้วนะที่วัดที่สำนักสงฆ์ที่ว่า
มันมีร่องรอยอะไรผิดปกติมันมีร่องรอยอะไรผิดสังเกตไหม

นี่ไปที่วัดถ้ำวัดถ้ำผาดำสันติธรรมที่เลยนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็เห็นแหละว่าเป็นสำนักสงฆ
แล้วมีพระจำวัดสามรูปแต่ตอนนี้เหลือสองแล้ว
ก่อนหน้าเนี่ยก็คือจะรวมพระยอดด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีพระอาจารย์จันดีหรือว่าพระจ่อยเจ้าอาวาส
พระบัวเรียนที่เป็น ลูกวัดพระลูกวัดเป็นเพื่อนสนิทกับพระยอด
ตอนนี้พระยอดไม่อยู่ก็เหลือแค่เจ้าอาวาสกับพระบัวเรียน
ทีนี้เจ้าอาวาสพาเดินสำรวจค่ะไปดูกุฏิพระยอดซิ
มีข้าวของอยู่นะแต่ก็ให้พระบัวเรียนเนี่ยมาอยู่แทนแล้วแล้วที่บอกว่าพระ
อำพรางศพไว้ใต้บันไดขั้นที่เจ็ดทางเข้าถ้ำเจ้าอาวาสพาไปดูเลยนะนี่พาไปดูแล้วก็บอกว่าหน้าถ้ำมันไม่มีบันไดโยมในถ้ำเนี่ยไม่กว้างมากมีมุ้งมีแคร่ไม้พระยอดก็เอาไว้นั่งสมาธิเฉยๆอันนี้พาไปดูค่ะ
นักข่าวของเราพาไปดูอีกจุดหนึ่งมันมีบันไดทางขึ้น
ทาด้วยสีแดงมีเนินดินแล้วก็หินอยู่หลายจุดตรงนี้ตรงนี้
แต่ก็ไม่ได้เจอร่องรอยพาไปดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะมีการทำร้าย

ทีนี้คุยกับทางเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสบอกว่าพระยอดมาบวชตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วนะ
แล้วมาขอออกทุดงเมื่อนี้เอง ยี่สิบสี่ เมษาหลังสงกรานต์เนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นญาติของพระยอดมาตามหาสองรอบ
แล้วก็บอกด้วยว่าจะดำเนินคดีจะแจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสบอกนะอัตมาไม่เคยเรียกปัจจัยจากฝั่งญาติของพระยอดเลยนะ
และที่ร่างทรงบอกว่ามีคนทำร้ายในวัดจนตาย
อะไรนะมัดมือมัดเท้าเอาไปฝังทั้งเป็นเอาศพไปซ่อนมาชี้จุดเลย
พูดแบบนี้เป็นการกล่าวหากันมันเสียหายนะ
แล้วก่อนหน้าเนี่ยพระยอดเคยซื้อมือถือพันกว่าบาทให้กับพระจ่อย
ตอนนี้ให้กับญาติโยมคนอื่นไปแล้ว
ทีนี้ทางเจ้าอาวาสบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าพระยอดได้ดูข่าวอยู่เนี่ย
ญาติตามหาอยู่อยากให้ติดต่อญาติด่วนค่ะ มีการทะเลาะเบาะแว้งให้ด่ากันบ่เคยมีจักเจียเราจะไปขาเขาว่าพาจอยว่าท่านบอกเอาล่างส่งมันซี่เลขาอยู่มอง
ทำมองไหนนี่แหละอาตมาถึงบ่เสียผีเจ้าเขาอยากให้ชาวพุทธเฮานี่หูแจ้งตาใสจากผีเจ้าเขาส่งพวกมันนี่จักที่ เอามาชี้เลยอยู่มองใดถ้า แม่นจริงๆเนี่ยอาตมาบ่ได้หนีไปใส่กลางวันกลางคืนอยู่นี่จำวัดอยู่นี่ฉันอยู่นี่อ่า ฟังเจ้าอาวาสไปแล้วฟังทางฝั่งพระที่เป็นเพื่อนกับพระยอดหน่อย
ก็คือพระบัวเรียนค่ะเพราะว่าพระบัวเรียนพาพระยอดมาบวชที่วัดนี้
บอกว่าพระยอดก็เป็นคนขยันขันแข็งนะแต่ก็จะคิดเล็กคิดน้อย

พอเช้าวันที่ยี่สิบสี่น่ะพระยอดมากราบลาเจ้าอาวาส
จะขอออกทุดงแล้วขอออกรูปเดียวไง
พระบัวเรียนยังบอกเลยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ทุดงกลับบ้านที่นครพนมไหมล่ะ
ล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีคนเห็นพระยอดที่ภูบ่อบิดที่เลยนะคะ
ฝากฝั่งของพ่อพระยอดบ้างค่ะบอกว่าต่อให้ยังไม่เจอศพก็ยังมีความหวังนะ
แต่คาใจคาใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ย
กรณีที่มีวิญญาณมาสิงร่างมาแฝงร่างแม่ของพระยอด
แล้วก็บอกด้วยนะว่าแต่พอฟังเรื่องราวแล้วเนี่ย
ลูกพระยอดขาไม่ค่อยดีไม่น่าจะออกไปทุดงคนเดียวไหม

ตอนนี้พ่อก็ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพนาด้วงที่จังหวัดเลยแล้วนะคะ
ก็ยังคงตามหาพระย่อต่อหายปริศนาหายลึกลับนะคะ